แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยคือต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดตอนนี้หลายๆคนก็ต้องอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะบางคนทำงานที่บ้านแต่บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าไม่มีงานทำเลยนะ หลายๆคนก็บอกว่าเห็นใจเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ทีนี้ค่ะร้านร้านหนึ่งในจังหวัดราชบุรีค่ะเจ้าของร้านอาหารตามสั่งร้านนี้อืม

เป็นอาหารตามสั่งส่วนเมนูยำแซ่บแซ่บเนี่ย
ก็จะมีเยอะมากมีทั้งยำต้มตำทอดอะไรมีหมดเลย
ซึ่งมีให้เลือกกว่าสามสิบเมนูค่ะส่วนเมนูยำเนี่ย
ก็จะเป็นราคาตั้งแต่สิบบาทถึงยี่สิบบาท
แล้วแต่เมนูไปส่วนลูกค้าที่สั่งครบหนึ่งร้อยบาท
ทางร้านเขาจะมีบริการส่งให้ฟรีภายในเขตตัวเมืองราชบุรี
หรือส่งในพื้นที่ไม่เกินสิบกิโลเมตรให้โดยจะไม่มีการคิดค่าบริการในการส่งเพิ่มเติมเลย
ถ้าคุณสั่งครบหนึ่งร้อยบาทคือทางร้านเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ได้หวังกำไรนะเขาคิดเพียงแต่ว่าให้ร้านเขาให้ลูกน้อง
ให้ลูกค้าอยู่รอดไปด้วยกัน ใช้คำว่าอยู่รอดไปด้วยกันอะ อืม ดี
คือทางร้านเองต้องยอมรับว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็ได้รับผลกระทบกันเยอะ
บางร้านถึงกับต้องปิดตัวลงไปลูกจงลูกจ้างอะไรแบบนี้
แต่เนี่ยเขายังคงเปิดร้านแต่ว่าเหมือนปรับราคาลงมาค่ะ
ให้มันถูกลงเพื่อที่จะประคับประคองอยู่รอดไปด้วยกัน
แบบนี้ไปได้เลยนะโทรสอบถามเส้นทางหรือว่าสั่งอาหารได้ที่นี่เลยค่ะ

ทางร้านเนี่ยเขาเปิดขายตั้งแต่เวลาสิบโมงครึ่งนะ
ไปจนถึงสี่ทุ่มทุกวัน
ไม่มีวันหยุดคุณโทรไปสอบถามเส้นทาง

ถ้าคุณอยู่ในราชบุรีเขาส่งฟรีนะสิบกิโลเมตร

ลองดูแล้วกันก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการ
ช่วยกันให้เราก้าวผ่านวิกฤตแบบนี้ไปพร้อมกันเนอะ
เห็นลูกค้าทานแล้วโอ้โหน่าจะเด็ดจริง